อีกหนึ่งข่าวที่บอกกันเรื่องของนักเลงคีย์บอร์ด

คุณกวางอรการก็หอบหลักฐาน

ระหว่างคู่รักสามีภรรยาคุณสงการเตชนรงค์
กับคุณแอปทักษะออนเตชนรงค์นะคะ
โดยไม่ทราบเหตุผลแน่ชัด

ขณะที่กระแสของโลกออนไลน์
ก็เกิดการขุดคุยหาข้อเท็จจริงกันไปต่างนานา
โดยเฉพาะประเด็นของมือที่๓
ที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องร้าวฉาน
หลายรายค่ะกล่าวหาว่านางสาวอรการจิวเกียรติหรือว่าคุณกวาง
ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวสาวสวยนั้นเป็นต้นเหตุ
ภายหลังคุณกวางก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ล่าสุดเลยนะคะเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่านางสาวอรการจิวเกียรติผู้ประกาศข่าวสาว
พร้อมกับทนายความเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ
กรณีถูกชาวโซเชียลถล่มว่านะคะ
โดยที่ก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไป
ก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นำภาพแจ้งความออกมา
โดยร้อยตำรวจเอกสมบัติก็เอามาแจกให้กับพี่สื่อมวลชนนะคะ
ต่อมาเมื่อเวลาสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที
นางสาวอรการก็เปิดเผยว่าอยากจะให้เรื่องนี้นั้นเป็นตัวอย่างบรรทัศน์ของสังคม
ว่าข้อมูลที่เป็นเท็จนั้นสามารถทำลายชีวิตคนได้
โซเชียลนั้นมันน่ากลัวกว่าที่เคยคิดเอาไว้มาก
อยากให้คดีดังกล่าวนั้นเป็นตัวอย่าง
หลังจากนี้เวลาจะโพสต์อะไรกันก็ต้องมีความระมัดระวังกันให้มากด้วยนะคะ
ก็เมื่อถามว่าจะมีแบบฟ้องใคร
นางสาวอรการคุณกวางเองเขาก็บอกว่ายังไม่ระบุว่าเขาจะฟ้องใครบ้าง
กี่รายแต่ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลในทางผิด
ซึ่งก็จะรวบรวมหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเพจในโซเชียลต่างนะคะ
แล้วก็สิ่งที่ออกไปทำให้เกิดความเสียหายกระทบต่อครอบครัว
แล้วก็ต่อว่าไปถึงครอบครัวของเขาด้วยนะคะ
ใช่คือไปด่าแบบขุดลากถอนคน

บางทีเรายังไม่ได้รู้เลยว่ามันจริงหรือไม่จริง

แล้วที่สำคัญคือบางทีเนี่ยมีข่าวว่าไอ้ไปไอ้อะไรนะ

งานมโนก็มาอะไรแบบนี้คิดขึ้นไป
เพราะเขาดูแบบทุกรายละเอียด

เวลาที่เขามีเหตุการณ์อะไรแล้วเขาถูกกล่าวหาอะไรแบบนี้
ว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่ได้ทำแล้วเวลามีคนมาโจมตีเขาแบบนี้เขาใช้ชีวิตลำบาก
เดี๋ยวผมจะไปแจ้งปธนะ
บางทีคนอื่นเขากระทบกับความเสียหายของครอบครัว
ครัวเขาเยอะมากจริง ต้องระวัง ใช่ไหมคะ พี่ แน่นอน ผมก็โดนใส่ร้าย บอก ว่าผมเจ้าชู้ จริงๆเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมน่าสงสารจริงๆเลยนะหนุ่ม อย่าว่าเลยผมอย่างนั้นเลยผม
ผมจะไปแจ้งปอทนะ ปอทคืออะไรคะคุณคะ ทางเนี้ยทางทางสอบสวนเทคโนโลยีเนี่ยทางอะไรใช่ไหม เนี่ยนะ ใช่ใช่ จ้ะ
จ้ะเอาจ้ะ แจ้งเรื่องอะไรครับพี่ บอกผมเจ้าชู้ กองปราบปราม โดนแจ้งเรื่องเท็จนะ แจ้งความเท็จ
ตำรวจบอกคุณหนุ่มคุณแจ้งความเท็จแล้ว
หนุ่มผู้ไม่มีความเจ้าชู้เลย
แต่ก็อยากให้เอาความรู้สึกเจ็บปวดอันนี้ไปพลิก

อาชีพของงานบันเทิงนะคนก็จะรู้จักเรามากขึ้นแต่วันนี้เราก็ได้มีการออกมาแก้แก้ต่างแก้ตัวแล้วว่ามันไม่ใช่ เขาบอกชัดเจนว่าเขา ไม่มีอะไรเลย หล่อไฮโซ เขาเขาคบตั้งแต่สมัยเป็นผู้ประกาศอยู่อีกช่องเก่าจน แฟนก็หล่อไหมล่ะ

ใหม่แล้ว เมื่อก่อนสวยอ่านข่าวข้าม เออนั่นแหละนั่นแหละ ตอนนี้ก็สวยเนี่ยนะเอาเอาเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าว่าเขาไม่ได้เป็นมือที่สามนะคะคุณผู้ชม เออ เนาะไม่ได้มีอะไรทำไมชอบเมาอะไรกันก่อนแล้วเวลาเนี้ยพอไปเมาเขาพอไม่ใช่ปั๊บ
ขอโทษไหม ก็ไม่ หนีหัวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เออ อืม อืม ใช่ ใช่ ลำบากลำบากลำบากเนาะ
ก็เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นคือมันฆ่าคนได้นะเรื่องพวกนี้
บางทีแบบเขาเครียดนะเขาไม่ได้ผิดแล้วเราแบบคือสมัยนี้มันนิยมแบบเรียกอะไรอะ
ความสะใจความรุนแรงเห็นคนนี้ด่าอุ้ยใช่มันด่า
ไหลกันตามไปเฉยเลยอืมนะมา ช่วงหน้าช่วงหน้า
เล่นโซเชียลก็ต้องมีสติด้วย ถูกต้องนะคะ

พี่เหรอพี่สมควรแล้วนั่น เอาเอาอย่างนี้
คุณมดดำด้วยต้องระวังด้วยนะ
ดดำนี่ก็มีคนถามเยอะแยะมากมายนะ
มดดำหายไปไหนบอกยังอยู่ดีแต่อยู่อย่างหลบ

อ้ำพัชราภาก็แย้มหัวใจ

ความสัมพันธ์จะเป็นแฟนได้ไหมเนี่ย
ต้องบอกว่าหลายคนลุ้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ

อะไรเนี่ย เปิดตัวแฟนได้ แล้วค่ะพี่รถเมย์ เปิดตัว แฟนได้แล้วครับโถ เราก็

คุณฟุ๊กวรวุฒินะคะ

ก็จะได้ขึ้นแท่นเป็นหวานใจคนต่อไปของนางเอกซุปเปอร์สตาร์คุณอ้ำพัชราภา

ล่าสุดก็ไปเจอคุณอ้ำก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตเรื่องความรักกันสักนิดนึงนะคะ
คุณอ้ำบอกว่าช่วงนี้ติดกับการเล่นไลฟ์ทางเฟซบุ๊คมาก
แล้วก็รู้สึกสนุกดีเหมือนรู้สึกว่าเราเนี่ยบ้าดีเนอะพูดอยู่คนเดียว
ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เล่นเฟซบุ๊คเพราะว่าทำไม่เป็น
สิ่งเพิ่งจะได้แอดมินที่น่ารักมากก็เป็นเพื่อนมาช่วย
ซึ่งคุณอ้ำเองก็เป็นแอดมินเพจของตัวเองชื่อว่าเพจว่าอ้ำพัชราภาด้วยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโพสต์หน้าตัวเองบ้างแล้วก็โพสต์น้องหมาบ้าง
ถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีแฟนคลับก็ได้ใกล้ชิดกัน
หลายคนบอกว่ารอพี่อ้ำมานานแล้วนะคะไปถามเรื่องหัวใจว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็หัวใจก็ปกติค่ะถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีเรื่อยนะคะ

นักข่าวก็ถามต่อเลยยังคุยกับไฮโซฟุกเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
แฟนคลับอยากเห็นอ้ำเนี่ยไลฟ์ตอนอยู่กับไฮโซฟุกบ้าง
คุณอ้ำตอบเลยว่าไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นนะคะนานทีเจอกันนะคะ
คนก็ลุ้นว่าใครจะมาเป็นแฟนอ้ำ
คุณอ้ำบอกว่าเราก็ลุ้นเนอะแล้วก็ยิ้ม
ตอนนี้เราก็มีคนคุยค่ะ
เรียกว่าตอนนี้คุยกับไฮโซฟุกคนเดียวใช่ไหม
คุณอ้ำบอกว่าใช่ค่ะคุยกันอยู่ค่ะ
เปิดตัวแฟนพี่ม้า ไม่ต้องเลย

มีที่ไหนมีไหม เปิดตัวไหม

ปูประยาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในแวดวงแฟชั่น
ที่ต่างประเทศกันแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวปูปายา
ซึ่งล่าสุดก็ได้ถูกเชิญให้ไปร่วมเดินแฟชั่นโชว์

ซึ่งหลังจากที่ฤดูการที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปให้เห็นสกิลของการเดิน

ก็เป็นชุดราตรีนี่แหละ

งานที่สำนักงานใหญ่ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้สาวปูก็กลับมาร่วมงานนะฮะ
ซึ่งก็มาช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวปู
แล้วก็นางเอกสาวของเราก็ไม่ได้ทำให้คนไทยผิดหวังเลย
เพราะว่าสาวปูนี่เรียกได้ว่าเดินแฟชั่นโชว์ได้อย่างสง่างามแล้วก็ดูโดดเด่น
คือจริงนะสมัยนี้มันก็ไม่ได้ต้องสง่างามเลยนะ
มันก็คือเรียบง่ายแล้วไม่มีบิดสะโพกอะไรก็คือเดิน

ไม่ได้ประชดใช่ไหมเราพิมพ์เข้ามาบอกด้วยนะ

นะคะอะไรอย่างนี้

ใบเฟิร์นเขาตกลงว่ายอมรับกันแล้วว่าเป็นแฟน

ลงไอจีเรียบร้อยนะครับโดนพี่น้องเนี่ยดาราเนี่ย

สำหรับความรักของคู่พระเอกหนุ่มท็อปนะฮะ
กับทางน้อง

ที่ตั้งแต่ออกมาอ๋อตั้งแต่
ที่ได้ออกมายอมรับเนี่ยนะครับว่า

ก็ทยอยมีภาพหวานๆออกมาไม่เว้นแต่ละวันนะครับคือแฟนคลับ

หนุ่มท็อปก็มาลงคลิปหวานนะฮะอวดแฟน

ชั่นนะช่วยด้วยครับเจอเด็กบ้าพูดไม่รู้เรื่อง

นี่ธรรมดา นี่ นอกจากนี้ยังมีพี่น้องดาราเข้าไปรุมหมั่นไส้

คือทั้งบอยปกรณ์เกรทวรินทรมิ้นท์ชลิดาเอสเธอร์ดาวพิมพ์ทองคาริสานะครับ
โดยบอกว่ารำคาญเก็บไว้ดูกันเองได้ป่ะ
รำคาญรำคาญรำคาญลำไยหลงไฟเหรอจากจะแรงเท่าหลงรัก
นั่นไงโอ้โหซึ่งข้อความของแต่ละคนเนี่ยนะฮะ
ดูก็รู้เลยว่าไม่ค่อยจะอิจฉาคนที่เขามีความรักสักเท่าไหร่
ก็ไปมีบ้างสิเนอะก็จบง่ายดี
คุณหนุ่มครับใกล้วันเกิดแล้วใบ้หน่อยครับ
ไอ้ที่คุณส่งมาห้าสามตัวนั้นคือยังไม่ใบ้ผมอีกเหรอ?
เขาหัวเราะหัวเราะ เออหัวเราะ อ๋อเหรอ โอเค
พี่หนุ่มอัปเดตพี่มดดำด้วยตอนนี้คุณมดดำก็อย่างที่บอกนะครับ

นี่ทำไมเวลาเวลาเวลา ดาราเขามีแฟนนี่ทำไมทุกคนชอบที่อยากจะแบบว่าให้เห็นจังเลยนะว่าเออ

เก็บเลยใช่ไหมเก็บไว้เนอะ
นะ ไม่ตอบอะคะ

คุณฟลุ๊ก ก็เขาก็มีอะไรแต่โกหก ฟลุ๊กยังมีเวลาเยอะเลย เปล่าครับประชดนะครับ
แต่โกหก ตบปาก ตบปาก เออ ค่ะ ตบปาก อันนี้เขาหยอกหลอกหยอก คุณฟลุ๊กเขาบอกว่าอย่างนี้ คุณฟลุ๊กเขาบอกว่าไม่เกินตัว
นะคะคุณฟลุ๊กเขาให้เงินน้องอาชิเนี่ยใช้เดือนละ สองหมื่น เขาเชื่อว่าลูกเขาเนี่ยสามารถที่จะบริหารเองได้ ก็ให้เงินน้องไว้ใช้เดือนละ สองหมื่น บาท ลั่นไม่เกินตัวแต่กำลังพอดี เพราะว่าจะสอนให้ลูกนั้นเก็บเงินซื้อของเอง ส่วนเรื่องความรักกับคุณลีนาตารีก็บอกว่ามีคุยเรื่องแต่งงานแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ
คนก็เข้าไปด่าเขาว่าแบบว่าให้ลูกเยอะเกินไปหรือเปล่าเดือนละสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาบอกว่าตอนนี้แบบน้อง
โตแล้วน้องเข้าไฮสคูลไงคนก็
ไปโจมตีด่าแบบรุนแรงมากว่า สองหมื่นนี่ใช้ตอนที่จะไปเรียนเมืองนอกหรือ
ไม่ค่ะตอนนี้คือเขาให้รายเดือน ให้ตอนเรียนงานนี้ก็เดือนละ
แต่นี่เขาบอกแล้วนะว่าเป็นเฉพาะค่าที่อาหารที่โรงเรียนก็เดือนละ แปดพัน บาทแล้ว

คุณใช่ไหมคุณอาร์ฟกับคุณสงกรานเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะ
แต่จริงแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะครับเพราะว่าทางคุณพ่อของคุณสงการก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปครอบครัวแล้วแล้วบอกเราเป็นครอบครัว
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงคำว่าครอบครัวนี้แข็งแรงมากนะครับ
ที่จะมีปากมีเสียงกันเนอะ ถูกต้องถูกต้องนะครับเห็นบอกมีนี่ด้วยนะนี่อะก๊อฟขอข้ามนะครับ
นี่ แม่แอ๊วมือลั่นโพสต์ภาพก๊อฟกับเคที่ น้องขวัญเหรอทำอะไรกันนะ
มันคือเรื่องอะไรเล่าให้ฟังหน่อย แหม รีบโยนมานี่ เลย เราก็ไม่เราก็เห็นจากภาพข่าวเหมือนกัน พอดี โยนเช
เราก็ไม่รู้จริงเป็นภาพของคุณก๊อฟกับอดีตแฟนเก่าของคุณก๊อฟเขาอะนะคะ
อย่างที่บอกไปน่าจะชื่อคุณเคที่ใช่ไหม

ทีนี้เขาก็ปัดไปว่าเขาก็ไม่ได้อยากมาพูดถึงเรื่องว่าแบบ
เรื่องแม่แม่แอ๊วจะมาทำอะไร

ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า

ก็บอกยังยังเขาเก็บตังค์อยู่นะ
ก็บอกว่าไปเที่ยวไปเที่ยวกันก่อน
คือว่าเรายังวัยรุ่นเราก็ทำงานเต็มที่
อะไรที่เป็นความสุขของพวกเราไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันก่อน
เรื่องอื่นที่แพลนเอาไว้จะทำอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน

ดามเอมมี่ใส่ชุดทูพีชโพสต์หุ่นแซ่บลงไอจี

สามีที่ใกล้ตัวก็ยั่ว

น้องจะได้มาสักทีอ๋อ

รอมีน้องรอมีน้องก็ลุ้นอยู่นะพี่เอมมี่นะ

เห็นไหมล่ะ หุ่นดีออกกำลังกายก็เยอะอยู่นะช่วงนี้

ไม่มั่นใจคุณแม่หนูไม่ได้แบบหุ่นดีขนาดนั้นนะ

แต่ที่แน่ข่าวเมาส์มาอีกแล้วมันในวง
มีวันสงบค่ะคุณแม่ ว่าอะไรคะ?
ล่าสุดมีนางร้ายคนนึง ทำไมอะ แบบว่า
เขาในข่าวว่านางร้ายคนนี้ตามจับสามีไฮโซอะ
มานานแล้วสุดท้ายก็สำเร็จแล้วก็ตอนนี้ก็ป่องแล้ว
คนนี้ใครเหรอหมายถึงยังไม่ได้แต่งงานกัน
ยังไม่แต่งงาน นาง ใครเหรอคนนี้ใครเหรอ

นางร้ายมีตั้งเต็มไปหมด เยอะแยะแล้วยังไง
ต้องรอดูว่าใครจะแต่งงาน ใครมาไลน์ไหน

งงเข้าไปอีกไม่รู้ใครเป็นใครคนเยอะนะ

คือสังคมตอนนี้บันทงบันเทิงเลยมันข่าวมันเร็วมากนะ
วันนี้เรื่องนี้พรุ่งนี้เป็นอีกเรื่องมาลืมอีกเรื่อง
อ แม่มาเป็นนางร้ายไหมคะ

ร้ายมาก

น่ารักรุ่นนี้ ดูสิดู
อยู่เป็นตลอดเลยนะเนี่ยคนนี้ นะคะพรุ่งนี้เราได้เจอกันใช่ไหมคะ นะนะนะโอเค
พรุ่งนี้ใคร พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มดดำมา ใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามด้วยแล้วกันเพราะว่าเห็นบอกไปแถมทอง

เดี๋ยวน้องถามให้พรุ่งนี้น้องมา

นางรวยมากขนาดนั้นเลยเหรอ มากแต่ผู้ชายเกาหลีหล่อๆแล้วยืน ที่มดดำคบเพื่อน